เอามาต่อกันที่ละครเรื่องบุภเพสันนิวาสกันบ้างดีกว่า
หลายคนยังคงจำได้เพราะเป็นละครในดวงใจ
ตอนนี้ค่ะละครเรื่องนี้เนี่ยจะกลับมาอีกครั้งในรูปแบบของภาพยนตร์นะคะ
ทางผู้จัดวิกพระรามสี่อย่างคุณหน่องอรุโนชา
ทุ่มทุนเกือบร้อยล้านกับเรื่องนี้ค่ะ
โดยมีผู้กำกับอย่างปิ๊งอดีศร
และสองนักแสดงนำโป๊ปเบลล่า
ที่ทั้งคู่บอกว่าโหตื่นเต้นมากเลยกับการกลับมาครั้งนี้

แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายความสามารถนั่นเองค่ะ
ค่ะเกือบร้อยล้านเกือบร้อยล้านนะคะ

ค่ะก็ไม่ค่อยอยากจะกดดันผู้กำกับและนักแสดงเท่าไหร่

คือเราทำบทภาพยนตร์ขึ้นมาใหม่ค่ะแล้วก็สร้างเรื่องขึ้นมาใหม่
กดดันมันคือความท้าทายคือเรายิ่งอยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็อยากจะให้แฟนรอชมแล้วก็รอให้กำลังใจ
พวกเราด้วยรอสนับสนุนด้วยค่ะ อยากร่วมงานกับ จี ดี เอส มานานแล้วล่ะครับก็
วันนี้ก็ได้เล่นจริงแล้ว อืมนอกจากนี้นะคะเบลล่ายังเล่าถึง
โมเมนต์ที่ควงเวียสุกลวัฒน์ไปเยี่ยมคุณพ่อของฝ่ายชายที่ขอนแก่น
จะมีฟิลน่ารักขนาดไหนไปฟังกันจ้า
เตรียมของไปฝากอะไรนิดหน่อยค่ะ อันนี้คือเคยเจอคุณพ่อมาก่อนหน้านี้ไหมคะ?
ไม่เคยเจอค่ะครั้งแรกค่ะคุณพ่อเป็นคนสบายมาก
คือพี่เวียยังไงคือคุณพ่อคืออย่างนั้น แนะนำแบบน้องนี่น้อง
พ่อก็จะเล่ามากกว่าว่าเออเนี่ยทำสวนอันนี้ปลูกอันนู้นอันนี้
ชวนไปเก็บน้อยหนาอะไรแบบเป็นฟิลอย่างนั้นมากกว่าจุดชมวิวก็ปีนนี่นะ
แต่ก็เบาอยู่ค่ะ แต่เราก็ไม่เข็ดใช่ไหมคะ
จะชวนไปลุยอีก ต้องไม่ต้องใช้คำว่าเข็ดหรอก
ใช้คำว่าเตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วกัน เออนะจะเป็นหวานใจของพี่เวีย
ก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมเพราะพี่เวียเนี่ยโอ้โหเขาแข็งแรง
ใช่ บุกป่าฝ่าดงลุยอยู่ตลอดเวลาเนาะจะไปเที่ยวไหนแต่ละที่นี่ก็โอ้โห
ได้แบบวิวธรรมชาติสวยทั้งนั้นเลย ใช่แล้วภาพก็สวยทั้งนั้นเลยนะคะ
หวังว่าจะมีทริปหน้าแล้วก็ทริปต่อไปด้วยกันตลอดนะจ๊ะสำหรับคู่นี้